เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งที่อุดรธานีหน่อยนะฮะ

คือถ้ารู้เหตุผลแล้วคือรู้แล้วจะอึ้งอะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ
ไหม้อยู่บนชั้นสองของบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
รถดับเพลิงมานี่ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงนะฮะ
บ้านพักหลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านเชียงดีตำบลโนนทองอำเภอนายุงจังหวัดอุดรธานี

ใช่เขาก็รีบแจ้งดับเพลิงให้มาช่วยเหลือกัน
ดึงเจ้าของบ้านลงมาจากบ้าน

ไม่อย่างนั้นไฟคลอกตายแน่
ความจริงมีลูกสาวกับหลานสาวอยู่ด้วย
พอไฟไหม้เนี่ยเห็นชาวบ้านเขาบอกเห็นลงจากบ้านแล้วขี่จักรยานยนต์

ชื่อนางคำภูนะอายุสี่สิบหกปี

แล้วไม่รู้ใครเป็นคนจุดฟงจุดไฟทำไฟไหม้บ้านอะไรยังไงก็ไม่รู้

รู้แค่ว่าพอมีควันขโมงอยู่เนี่ยลูกสาวกับหลานสาวของเจ้าของบ้านลงมาจากบ้าน

โอ้โหแล้วเหมือนทุกคนคือหลอนกันหมด

คือชาวบ้านเขาบอกเขาไปเห็นเนี่ย

ยังนั่งอยู่ในบ้านแบบดูมึนเมานี่เห็นไหมฮะ

ไม่ได้เป็นคนเผาอ่า

ฟังดูนะฮะ
นั่งสุมาหนึ่งกันสามคนเนาะ

มั่นใจเลยล่ะ ไปเอาพยานหลักฐานมา

ไปเอาพิสูจน์มาเอามาเบิดโรงพัก

บอกถ้าจะหาว่าเธอเผาก็ไปหาหลักฐานมา
แต่ก็บ้านเธอเองนั่นแหละค่ะใช่ไหมครับ

ท่านผู้ชมครับสามีของนางคำภูเจ้าของบ้านนะฮะ

บ้านนี้นะฮะเขาบอกว่าปกติบ้านหลังนี้เนี่ย
เขาก็จะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวรวมหกคน

เขาทนพฤติกรรมของภรรยาไม่ไหว

ว่าทนพฤติกรรมของภรรยาไม่ไหว
ภรรยาก็เลยอยู่บ้านกับลูกสาวและหลานสาวอายุสิบแปดปี
ถามว่าทนพฤติกรรมอะไรไม่ไหว
นี่ฮะสามีบอกติดยาบ้ากันหน่อมแงมเลย
อืมแล้วชวนกันเสพยาบ้าแม่ลูกหลานอีก
ใช่นี่ฮะหลานอาจจะเป็นแบบไม่ใช่ไม่ใช่ลูกของลูกสาวเลยนะ

สุดท้ายเนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้หลอนจนแบบจุดไฟเผาบ้านหรือว่ายังไง

ควันพวยพุ่งออกมาจากชั้นสองของบ้านนะครับ
แล้วลูกสาวกับหลานสาวของนางคำภู
เนี่ยวิ่งออกมาขี่จักรยานยนต์หนีหายไปเลย

ก็วิ่งไปเรียกให้ออกมาจากบ้านนะ
ทีแรกจะแบบมึนเมาไม่ยอมออกต้องไปดึงออกมากว่าจะออกมาได้นะฮะ
ไม่งั้นถูกเพลิงคลอกตายแน่นะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องไปหาพยานหลักฐาน
เรื่องว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะฮะ
และต้องนำตัวนางคำภูเจ้าของบ้านไปตรวจหาสารเสพติดด้วย